มาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาแจงเหตุผลนะคะว่า
หลีกสูงสุดของไทยไม่สามารถกลับมาแข่งขันได้เร็วกว่าวันที่ สิบสอง กันยายนค่ะ
ก็จากกรณีที่มีข่าวว่าผู้บริหารสโมสรฟุตบอลออกมาเคลื่อนไหวชักชวน
ให้สโมสรสมาชิกลงชื่อทำหนังสือถึงสมาคมกีฬาฟุตบอล
เพื่อดำเนินการตามความต้องการโดยมีความต้องการสี่ข้อดังนี้นะคะ
ข้อแรกก็คือให้สมาคมจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกให้เร็วขึ้นให้จบในเดือนธันวาคม
ข้อที่สองให้สมาคมดำเนินการตามข้อหนึ่งเพื่อที่จะได้ค่าลิขสิทธิ์ตามเดิม

ยกเลิกระบบการเลื่อนชั้นตกชั้นของปี สองพัน
แล้วก็สโมสรจะตกลงกันเองเรื่องจำนวนนักเตะต่างชาติลงสนามในแต่ละนัดค่ะ
แต่จากข้อเรียกร้องดังกล่าวนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมคมกีฬาฟุตบอล
เผยว่าทางสมาคมชี้แจงเหตุผลมาเจ็ดข้อนะครับ
จากมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำได้ตามคำเรียกร้องนะครับ

จากสโมสรปล่อยตัวนักเตะต่างชาติกลับบ้านเกิดไปแล้ว
และบางคนยังไม่สามารถเดินทางกลับมาได้นะครับ

มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทหรือเปล่านะครับ

ความศักดิ์สิทธิ์และความน่าเชื่อถือก็จะหายไป

จำนวนนักเตะต่างชาติของแต่ละทีมนั้นไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้
เนื่องจากว่าเป็นข้อตกลงที่ ประชุมร่วมกันแล้ว
แล้วก็เกมผ่านไปสี่นัดแล้วนะครับ
หากเปลี่ยนแปลงก็มีความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
นอกจากนั้นสมาคมก็ได้พูดคุยกับสมาคมนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ
มีความจำเป็นเรื่องห่วงสุขภาพและอาการบาดเจ็บของนักเตะ
บางทีการเตรียมแผนการฝึกซ้อมสำหรับคัมแบ็ควันที่ สิบสอง กันยายน
ส่วนใหญ่ยังไม่ฟิตเต็มร้อยซึ่งหากเตะเร็วขึ้นอีก
เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บแน่นอนนะคะ
ขณะเดียวกันฟุตบอลทีมชาติก็มีโปรแกรมฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกอีกสามนัดในเดือนตุลาคมและพฤศจิกายน
ถ้าหากว่าแข่งขันถี่ก็จะส่งผลต่อการเตรียมทีมชาติด้วยนะคะ
เช่นเดียวกันกับอีกหนึ่งทีมที่น่าจะได้รับผลกระทบ

อาจจะทำให้แชมป์ไทยลีกซีซั่นล่าสุด
ต้องแบ่งทีมเป็นสองชุดเพื่อลงแข่งขันทั้งไทยลีก
ตามข่าวโปรแกรมที่ออกมาเนี่ยรู้สึกจะเตะประมาณ สิบสอง วัน สี่ นัดนะครับ
ด้านนายกรวีปริศนานันทกุลรองประธานบริษัทไทยลีก
แจ้งว่าสัญญาลิขสิทธิ์สามารถ

หวังว่าจะไม่ใช้ประเด็นนี้มาเป็นเหตุลดเงินค่าลิขสิทธิ์
เพราะส่งผลกระทบต่อสโมสรฟุตบอลและวงการฟุตบอลทุกระดับ
ก็อยากจะชมฟุตบอลไปครบทุกนัดจนจบฤดูกาลนะครับ

ทั้งสองฝ่ายจะนัดวันเจรจาทางออกหาทางออกกันนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะครับ

สำหรับเรื่องไทยลีกน่าติดตามมากว่าสุดท้ายแล้ว

ก็ไทยรัฐทีวีติดตามข่าวทุกวันเลยนะคะ